คราวนี้พาไปดูที่วัดพระธาตุหน่อยค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาปีนขึ้นไปบนยอดพระธาตุ โอ้โห
คำว่ายอดพระธาตุมันต้องสูงมากนะ
ก็เดี๋ยวพี่ดูดิเขาคลั่งเขาเพี้ยนขนาดนี้ค่ะ
รื่องมานักอีก ลงมาเถอะไม่ได้บุญไหวมากมา ยายเหลืองมานักกว่านี้ อ๋อลงมานี่เกงขาสั้นเสื้อขาวนี่ใช่ไหม
โอ้โหเนี่ย ยังไม่ต้องถึงยอด เกือบสุดยอดแล้วนะ
เฉพาะตรงนั้นก็เสียวจะแย่อยู่แล้ว
เกือบสุดยอดนี่ไม่ได้ชมไม่ได้อะไรนะคุณผู้ชม
เห็นไหมลูกศรแดงถ้าเกิดไม่ชี้ลูกศรนี่มองไม่เห็นเลยนะ ใช่คือไป
สูงแล้วไงตัวเล็กนิดเดียวแล้วอะ ใช่แล้วเหมือนกับว่าตรงนั้นมีเหมือนเป็นนั่งร้าน รอบๆอยู่ครับ ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นจุดตรงนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นดึกดื่นมากเลยค่ะตีหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบได้ปีนขึ้นไปเขาบอกว่าเป็นปลียอดทองคำของพระบรมธาตุเจดี
ในวัดพระธาตุอยู่ที่อำเภอเมืองของนครศรีธรรมราชสูงเท่าไหร่หรอหกสิบเมตร
โอ้โหตำรวจนักเกลี้ยกล่อมให้ผู้ชายคนนี้ปีนลงมาเป็นชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม
ยังไม่ลงทำยังไงสุดท้ายต้องให้ตำรวจปีนขึ้นบันไดไปคุมตัวลงมาด้านล่าง
แล้วคิดดูสิเกือบหกสิบเมตรแล้วการจะเอาตัวคนคนหนึ่งลงมามันจะต้องทุลักทุเลขนาดไหน
จะเอาลงมายังไงนี่
นี่ผู้ชายคนนี้ค่ะกว่าที่จะเอาตัวลงมาได้คือต้องมีตำรวจคุม
ตำรวจก็ต้องกลัวว่าตัวเองจะตกลงมาด้วยแหละดูดูอันนี้ตอนที่เอาตัวลงมานะ
เขาบอกว่าคนจะตามมาทำร้ายเขาทีนี้ตำรวจไม่เชื่อ
โอเอามีดไล่แทงสามเณรในวัด
แต่ทีนี้ตอนจับตัวได้เนี่ยนะตำรวจก็ค้นตัวเจออะไรบ้างไหมเจอมีดบ้างไหม
ไม่เจอแล้วก็ไม่ได้มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรด้วย
นี่ตอนเอาตัวลงมาแล้วก็ตอนที่ตำรวจพยายามถามนายโอลองดูหน่อยค่ะ
เนี่ยพูดจาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ

แล้วก็ต้องตรวจหาสารเสพติดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
นี่วัดพระธาตุวรมหาวิหาร